รู้ไหมว่าในหลวงทำงานมา สี่พัน กว่าโครงการ
ขอบคุณครับ

หลวงไหมรู้อย่างเดียวว่าคนอีสาน ในหลวง

ช่วยคุณเยอะมาก คนอีสาน
คะโปรดฟัง ในหลวงรัก

ขอบคุณครับ

เข้าใจ เพราะคุณมันเกิดช้าไง
เกิดมาเห็นในหลวงป่วยสินะ แล้วรู้ไหมว่า
ก่อนจะป่วย เขาทำอะไร

เป็นข่าวใหญ่ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา

ช่วงในหลวงในความทรงจำ
ก่อนหน้านี้ไม่กี่สัปดาห์นะคะแล้ว

ริกาแล้วไม่ผ่านนะคะการพาดหัว
มีเนื้อข่าวที่อาจ

ก็เธอออกมาชี้แจงจากนั้น

ติดชื่อในเครดิตบูโรแต่เครดิตบู

ขององค์กรนะคะแต่ว่าในขณะนั้น

ก็คือคลิปซึ่งงานหนึ่งที่เธอทำ
ก่อนหน้านี้นานพอสมควรนะคะ

แฉในจังหวะนั้นเลยนะคะซึ่งคำพูด

นั้นเนี่ยทำให้คนซึ่งถูกพาดพิงใน

การวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาวัน

ขอสัมภาษณ์ซึ่งเธอก็ ตอบรับ

ของนักพูดนะคะ

ดีค่ะเบส อ่าถาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนเลยว่าได้ตามข่าวกระแสวิ

ได้ตามเองไหม ได้ตามเองส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็

งานทุกวันกระแสหลายๆ
ก็กระทบกระเทือนความรู้สึกนะคะ

ก็เลย ไม่ได้ติดตามทุกกระแส
ค่ะ อืม เห็นมีการขยับ

เก่าที่เอาออกมาเผยแพร่แล้วก็ส่งต่อกันเนี่ยรู้

แสดงวันนี้เองตอนเช้า
ผ่านทางอินสตาแกรม ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

คือเบสพยายามมีความรู้สึกว่าเราเงียบอะ
เพราะว่าเราไม่เราไม่มีความตั้งใจที่ไม่ดีอะไรเลย

เงียบกระแสทุกอย่างก็คงเงียบไปไม่ไม่

ก็เลยคิดว่าอยากให้ทุกอย่างเงียบไป แต่ว่าพอกระแสมัน

เมื่อเช้านี้เบสไม่เลือกที่จะเสพ

พูดน่าจะออกมามี

ขอบคุณครับ

ข่าวกรณีการไปสัมภาษณ์

ใช่ไหมคะการพาดหัวนั้นเนี่ย
ก็มองว่าถ้าใช้คำแรง
คือเบสโหน ค่ะ แล้ว

มีการพูดไว้บนเวทีหลาย ๆ ที่ไว้บ้าง

เนี่ยจะได้ไปพูดในช่วงนั้นที่สหรัฐอเมริกา

ขอบคุณครับ

ก็จะมีสื่อหรือคนที่รู้เนี่ยถามว่าตกลงสัมภาษณ์วีซ่าได้ไหม
ก็ให้สัมภาษณ์ว่าอ๋อสัมภาษณ์วีซ่าไม่ผ่านไม่แน่ใจ
ว่าจะได้ไปทันเวลาหรือได้ไปไหม

นั้นเนี่ยหมดแล้วเพื่อที่จะได้เดินทางไปแล้วเรา

ค่ะว่าจะมีการเดินทางไปเพียงแต่ว่าถ้าไม่มี

ก็ถามว่าไม่ผ่านไม่ผ่านเพราะ

ของเบสครั้งแรกว่าวีซ่าไม่ผ่านแต่เบ

ว่าทำไมวีซ่าฉันถึงไม่ผ่านไม่ใช่เบส
เพราะว่าเคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่าอาจจะได้ไปนะ
ตอนนี้วีซ่ามันไม่ผ่านนะแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ สื่อมวลชนจำได้

คือสื่อมวลชนจำเรื่องนี้ได้ขนาดไปตามเลยเหรอเพราะ
คนสงสัยว่าเรื่องการที่วีซ่าจะผ่านไม่ผ่าน

ข่าวเหรอคือช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ย

เก็บอยู่แล้ว หลาย ๆ ที่ไปไลฟ์สดหลาย

ที่เป็นข่าวด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วใน

อะไรยังไงอย่างนี้ค่ะแล้วเราก็ไปสัมภาษณ์แล้วเพราะว่ามันจะเดินทางอีกครึ่งเดือนแล้วอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยบอกไปว่าไม่ได้ก็เลยมีการมีการถามว่าทำไมถึงไม่ได้
เราก็เล่าแบบที่เบสเล่าแบบที่ว่าเบสไปเจอมาว่าทำไมถึงไม่ได้แบบนั้นนะคะ
แต่ไม่ได้เป็นการให้ข่าวว่าทำไมถึงไม่ให้วีซ่าเรานะอย่างนี้ไม่ใช่
ก็เล่าว่าเบสเอาข้อมูลอะไรไปแล้วมันไม่ได้
ก็ไม่รู้ทำไมเพราะเบ้นไม่เคยไปอเมริกา
ก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เบสให้สัมภาษณ์ประเด็นเรื่องของ จุดประสงค์ที่จะไป

คือจริงตรงนี้จะมีนักข่าวที่มีส่วนที่ท่านรู้ด้วยอยู่ส่วนหนึ่งแล้วค่ะ
อย่างเช่นรู้ว่าเราจะไปทำไมก่อนหน้านี้

บนเวทีเบสก็พูดชัดเจนว่าเราจะมีการไปเพราะว่าเป็นวันพ่อในปีสุดท้ายของพระชนชีพ
แล้วก็คนไทยที่นั่นเมื่อได้ดูเทปการพูดหลาย ๆ เทป
ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้เราได้ไปพูดที่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยเหมือนกับมีการรู้ไว้แล้วก่อนล่วงหน้าว่าเราจะไปเพราะอะไร
เพราะเราพูดบนเวที แล้วสิ่งที่ไปพูดบนเวทีมันไม่ได้แค่พูดแล้วดังเฉพาะคนข้างหน้า
เพราะมีการมีคนไปไลฟ์มีมีคนที่ติดตามอยู่ด้วย
หรือแม้กระทั่งเบสไลฟ์สดด้วยค่ะพี่
ไลฟ์สดในเฟซบุ๊กตัวเองก็มีการบอกถึงเรื่องนี้วัตถุประสงค์ว่าไปทำไมเบสบอกไว้ในนั้นหมดแล้ว
หลังจากที่ข่าวออกมาแล้วก็มีความเข้าใจไปในทางหนึ่งนะคะ
ว่าที่ไม่ได้ไปเพราะว่าเบสจะไปทำอะไรเนี่ย ค่ะ
เบสได้พยายามชี้แจงกับนักข่าวแต่ละคน หรือว่าพยายามที่จะแก้ข่าวไหม
เบสยังไม่ได้แก้ข่าวและชี้แจงอะไรเลยเพราะเบสมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เราเองยังไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ไปเพราะอะไร
มีเพียงการชี้แจงในอินสตาแกรมใน เฟซบุ๊กแฟนเพจของเบสเองว่าเบสคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร
เนื่องจากพอข่าวถูกเขียนออกไปว่าวีซ่าไม่ผ่าน
ไม่สบายใจตรงที่ทุกคนคิดว่าทำไมถึงวีซ่าไม่ผ่านเราเรามาโหนกระแสหรืออะไรหรือเปล่า
เบสก็เลยมีความรู้สึกว่าเบสเบสไม่รู้จะอธิบายกับใครยังไงเลยเขียนออกมาเป็นตัวอักษรนะคะ ค่ะ
ว่าที่วีซ่าไม่ผ่านเบสคิดว่ามันเป็นตามกระบวนการของเขาที่เขาต้องทำเพียงแต่ว่าเป็นความผิดพลาดของเบสหรือเปล่า
เรื่องเอกสารเบสไม่รู้ว่าเอกสารของเบสน้อยไปไหมเบสไม่รู้ว่าการเงินของเบสเป็นยังไง
หรือเบสไม่รู้ว่าในความมั่นคงที่เขาพิจารณาของเบสเนี่ยเฮ้ยมันโอเคหรือเปล่าก็แค่นั้นเอง
นั่นคือการชี้แจงเดียวที่เบสทำคือทางข้อความทั้งหลายที่ที่เบสโพสต์ลงไป
เบสก็โพสต์เรื่องวีซ่าเนี่ยค่ะ อันแรกคืออันเดียว โพสต์ยาวว่าคิดว่าไม่น่าจะได้ไปเพราะอะไร ไม่น่าได้วีซ่าเพราะอะไร ค่ะ
คิดว่ากระแสข่าวที่ออกมาจะช่วยกดดันให้เบสได้วีซ่าไหมคะตอนนั้น ไม่คิด
ไม่มีความจำเป็นค่ะ เพราะสำหรับเบสเบสบอกพี่เลยว่าเบสเสียใจตอนที่เขาบอกว่าวีซ่าไม่ได้อะ
เสียใจประมาณสิบห้านาทีหลังจากนั้นแล้วก็โทรไปบอกพ่อกับแม่ว่าวีซ่าไม่ได้ลูกไปไม่ทันวันที่ห้าธันวาแน่ๆเลยแม่
ก็คือบอกแค่นั้น หลังจากนั้นก็ต้องเปลี่ยนโหมดอารมณ์ตัวเองเพราะวันนั้น สิบสี่ พฤศจิกาเบสต้องไปบรรยายต่ออีก สอง งานค่ะพี่
นั่นหมายความว่าเบสจะมานั่งนอยอยู่กับเรื่องนี้ไม่ได้เบสก็ไปบรรยายต่ออีกสองงานโดยที่ไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยื่นใหม่แล้วหรือยังคะ แล้วจะสัมภาษณ์เมื่อไหร่คะ ยื่นใหม่แล้วค่ะ สัมภาษณ์ในอาทิตย์หน้าค่ะ
กรณีเรื่องของพูดถึงเรื่องของสถานะทางการเงิน หรือปัญหาที่เราคิดเอาว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเครดิตทางการเงินเนี่ยนะคะ
แล้วก็เครดิตบูโรออกมาชี้แจง ตอนที่เราตอนที่เราตั้งข้อสังเกตเองว่าเป็นสถานะทางการเงินเนี่ย
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ติดต่อกับทางเครดิตบูโรเพื่อเช็คใช่ไหมคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
คืออย่างนี้ค่ะ ในส่วนตัวของเบสเนี่ยเบสมีปัญหาเรื่องธุรกิจ
เนื่องจากเมื่อก่อนเบสทำเป็นบริษัท แล้วมีการปิดบริษัทไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
และเมื่อปิดบริษัทไปเนี่ยทุกอย่างเคลียร์เพราะเราแบ่งกันชัดเจน
แล้วแล้วเพื่อนที่อยู่หุ้นส่วนที่อยู่เนี่ยค่ะมีการมีการอาจจะจ่ายไม่ตรงอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วชื่อเราก็อยู่ในนั้นด้วยแล้วมันหลายเดือนเบสเบสไม่แน่ใจว่าชื่อเบสจะไปติดอะไรหรือเปล่า

เป็นการตั้งข้อสังเกตโดยที่ยังไม่ได้เช็คกับเครดิตบูโร
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเพราะตอนนั้นที่ไปสัมภาษณ์เขาขอดูธนาคารบัญชีธนาคารอ่า

ทีนี้การตั้งข้อสังเกตนั้นถึงแม้ว่าจะกระจ่างหรือไม่ก็แล้ว
แต่ข่าวที่สวนขึ้นมาคือคลิปเก่า ไปพูดที่มหาสารคาม

คนอีสานเป็นอย่างที่เบสพูดในคลิปหรือเปล่า
เบสคิดอย่างคลิปร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ทำไมถึงกล้าพูดแบบนั้นสักครู่ค่ะ

ถ้าเข้าไปดูในยูทูปเนี่ยโพสต์ประมาณต้นปี

เป็นต้นปี ห้าเก้า นี่เลยค่ะ เบสได้รับ

คือเราเราพูดด้านนี้อยู่แล้วนะคะ
จริงๆเบสพูดเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจ
แล้วก็จะตบท้ายด้วยเรื่องของพระองค์ท่านทุกครั้งที่บรรยาย

เราน่าจะสามารถพูดในด้านการสร้างจิตสำนึกพลเมืองได้
เบสก็เลยได้ไปงานของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
ซึ่งไม่ใช่ที่เดียวเบสไปหลายจังหวัด
และไม่ใช่ภาคเดียว เบสไปหลายภาค
และ วิธีการ สื่อสารของแต่ละ ภาคก็เป็นแบบนั้น น้อยหรือมากตอบ ตัวเอง
เวลาเบสสื่อสารเบสก็จะ เรียก คนภาค นั้นเป็น แบบนั้น พี่ ไม่ถามแล้วคะว่าคุณรักในหลวงไหมร
เช่น คนภาคอีสาน คนภาคเหนือ คนภาคใต้ หรือคนกรุงเทพ

แต่ในกลุ่มก้อนของการพูดทั้งหมด
จะเป็นกลุ่มก้อนของการพูดเรื่องการรู้หน้าที่พลเมือง
และการพูดเรื่องรักสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ซึ่งต้องยอมรับว่าในทุกพื้นที่ที่เราไป

หรือ น้องๆไม่ได้ ไม่ ได้รับข้อมูล พี่ไม่ได้ว่านะคะ พี่ พูด
หรือน้องๆไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรที่ที่เป็นเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจบ้าง
วิธีการสื่อสารของเบสถ้าสื่อสารกับผู้ใหญ่จะสื่อสารอีกแบบ
แต่วิธีการสื่อสารกับเด็กในสไตล์ของเบสคือ
สื่อสารแบบใช้ภาษาเป็นกันเอง
ภาษาแบบวัยรุ่น ภาษาแบบเด็ก
ซึ่งถ้าผู้ใหญ่ฟังอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นภาษาที่
ทำไมมันเป็นภาษาง่ายแต่เบสกำลังสื่อสารกับเด็กนะคะพี่

วันนั้นคนฟังเป็นน้องเยาวชนในระดับมหาวิทยาลัย
ใช่ค่ะ ที่เข้าร่วมรับฟังในในในเรื่องเกี่ยวกับการเป็นหน้าที่พลเมือง

หมายของงานต้องการให้คนฟังได้อะไรคะ
เป้าหมายของงานอยากให้น้องๆรู้หน้าที่ของการเป็นพลเมือง
และเป้าหมายหลักๆเลยคือให้เด็กๆทุกคนได้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เพื่อที่จะได้เดินหน้าประเทศไทยได้ต่อไป
สิ่งที่ต้องการจะสื่อด้วยประโยคที่พูดถึงคนอีสานแบบนั้น

จริง ๆ เวลาเบสบรรยายเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เบส
เบสจะบรรยายในเชิงการปลุกใจ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการจะสื่อในวันนั้น
เบสอยากบอกว่าถ้าฟังทั้งก้อนทั้งหมดชั่วโมงครึ่งในการบรรยาย
ท่านจะเข้าใจเหมือนคนสองสามพันคนที่นั่งอยู่กับเบสตอนนั้น
ณเวลานั้นไม่มีอะไรที่เกิดความไม่เรียบร้อยเลย
ณเวลาที่เรากำลังบรรยาย

เพียงแต่ว่าถ้าตัดออกมาแค่เป็นก้อนๆ ตอนๆ ส่วนๆ
ท่านจะไม่เข้าใจว่าบริบทที่อยู่ก่อนหน้ากับอยู่หลังจากนั้นคืออะไร

หลังจากนั้นคือการโยงให้ทุกคนได้จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แต่กลุ่มก้อนตรงกลางที่เป็นกลุ่มก้อนของการปลุกใจในภาษาของเบส
เบสใช้ลักษณะของการปลุกใจให้ฮึกเหิมปลุกปลุกใจให้กลับมาคิด ปลุกใจให้กลับมาหวนคิดถึงสิ่งที่เราอาจจะลืมไป มิได้มีวัตถุประสงค์ในการล่วงเกินหรือหยามหมิ่นเลย เพราะถ้าไปดูคลิปของภาคอื่น เบสก็จะพูดแบบนี้
โดยเฉพาะเป็นภาคใต้เบสพูดภาษาใต้ และพูดภาษาที่ตรงแล้วแรงกว่านี้อีก
เพราะมันเป็นการพูดปลุกใจ ทั้งหมดถ้าได้ดูในบริบทภาครวมท่านอาจจะเข้าใจมากขึ้น
พอฟังแค่ก้อนนี้มันดูดุร้ายมัน

เพราะฉะนั้นเบสอยากให้ทุกคนได้ได้ฟังได้ทั้งหมดนะคะ
แล้วท่านจะเข้าใจว่าเจตนาของเบสคือการปลุกใจ
ให้ลุกขึ้นมาหันกลับมามองสิ่งที่เราละเลยโดย
เฉพาะเด็กอาจจะสนใจเรื่องส่วนตัว

คลิปเต็มไม่ได้มีอยู่ในมือเบสใช่ไหมคะ

กำลังจะถามว่าคนจัดงาน
ให้ข้อมูลเบื้องต้นกับเบสไหมคะว่า

คนที่นั่นคิดยังไงรู้สึกยังไงมีปัญหาอะไร
และต้องการให้เบสพูดเพื่อทำให้เขาคิดยังไง

เราต้องมีการหาข้อมูลไปในเบื้องต้น
เบสจะบอกว่าทุกที่ในประเทศไทยที่เบสไป

เพราะไม่ใช่แค่ที่ภาคใดภาคหนึ่ง
ทุกที่ค่ะเรามีคนที่เข้าใจถูกเข้าใจผิดมีหมดเลย

ถ้าเราจะบรรยายในเชิงที่ราบเรียบอะค่ะ
บางทีมันก็จะไม่ครอบคลุมถึงบางส่วน

เราสมควรจะพูดอย่างไรให้กับกลุ่มคนตรงนั้น

หรือส่วนต่างที่เบสไปเนี่ยค่ะ

เพราะทุกที่ที่เบสไปเบสก็พูดแบบนี้

เป็นคลิปของทางพี่น้องภาคอีสานก็แค่นั้นเอง
แต่เบสยืนยันว่าไม่มีความหมายใด
ที่ต้องการล่วงเกินเลยแม้เพียงนิดไม่มีค่ะ
ถ้าเบสบอกว่าเบสก็พูดแบบนี้ทุกภาคที่เบสไป
เบสขออภัยนะคะถ้ายกตัวอย่างเบส
ใช้คำว่าคนภาคนั้นคนภาคนี้
แล้วก็ต่อท้ายด้วยประโยคเดียวกันกับที่พูดในคลิปนี้เหรอคะ?
เบสใช้คำว่าพี่น้องคนใต้พี่น้องคนเหนือพี่น้องใช้อย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าในบริบทของการบรรยายณแต่ละอารมณ์บนเวทีเนี่ย
มันอาจจะเหมือนกับคลิปนี้หรือไม่แล้วแต่ว่าณวันนั้นเราไปอยู่ที่ไหนที่ใดอย่างไร
แต่ในบริบทของความหมายของการบรรยายนะคะพี่เป็นแบบนั้น
คนที่ จ้างงานเบสนะคะได้บอกลักษณะเฉพาะไหมคะ
ว่าเวทีนั้นเขาอยากให้เบส พูด เพื่อให้คนฟัง คิดอะไร

เขาบอกชัดเจนว่าให้เน้นเรื่องให้ทุกคนรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และนั่นคือวิถีการทำการบ้านที่เราได้รับโจทย์มา
เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องไปตอบโจทย์อย่างไร

แต่เขาไม่ได้มาเฉพาะเจาะจงว่า
เหมือนเหมือนเรามีวัตถุประสงค์เดียวกันว่าเราไม่ต้องการความแตกแยกอะ
เราไม่ต้องการไปแล้วเพื่อบอกว่าทุกคนไม่ดีใครดีใครไม่ดีไม่ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นลักษณะของการทอล์กโชว์ที่เป็นการปลุกพลังอะ
ที่เบสอยากบอกว่าถ้าคุณฟังเบสทั้งหมดอะ
คุณจะเข้าใจว่าเบสกำลังสื่อสารอะไร

มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร

เรากลับมาสูงสุดเลยของการพูดคือ
กลับมาใส่ใจประเทศชาติกันดีไหม
มีคนให้ข้อมูลเบสหรือเปล่าคะว่า

หรือพื้นที่การจ้างงานให้เบสไปพูด
ตลอดทั้งงานเนี่ยนะคะ
มีความคิดหรือความรู้สึก
ที่คนจ้างงานของเบสคิดว่า

เบสขอตอบว่าทุกที่ที่ไป

มีความคิดที่อาจจะไม่อาจจะไม่เหมือนกัน
มีความคิดที่ แตกต่างกัน
ทุกที่ที่ไปเนี่ยมันมีความคิดทั้งที่คลาดเคลื่อน

เรื่องราวของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้ตรงหมด

คือมีความคลาดเคลื่อนในการเข้าใจอยู่แล้ว

ไม่ว่าคุณรู้ข้อมูลอย่างไรอะไรอย่างไรในทุกภาคที่ไป

ภาคใต้ภาคเหนือทุกที่มีความเข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อน
จึงมีการบรรยายเพื่อที่จะต้องดึง
ดึงความรู้สึกเหล่านั้นมารวมกัน
ความรู้สึกมันมีแค่นั้นเองค่ะ

แต่เป็นการบอกว่าถ้าวันนี้คุณไม่สนใจ
หรือคุณรับข้อมูลอะไรที่ไม่ถูกต้อง
ลองฟังดูไหมอย่างนั้นนะคะ
เบสคิดว่าคนที่ฟังในพื้นที่นั้นหรือแม้กระทั่งวันนั้นเอง
ได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเรื่องอะไรอยู่คะ
คือเบนไม่อยากจะบอกว่า
จริงแล้วข้อมูลที่ไม่ถูกต้องที่เบสเป็นห่วงที่สุด

เบนไม่ระบุลงไปว่าคนที่ไหนรักใครอะไรอย่างไร

ทุกคนรักเบสรักคนฟังเบสก็รัก

หรือเราสนใจข้อมูลใดๆน้อยเกินไป
มันจึงเป็นที่มาของสิ่งที่เราอาจจะเข้าใจผิด
หรือเป็นที่มาของสิ่งที่เราไม่ไม่ได้ฟังอะไร

ไม่ได้คิดว่าใครใครจะดีไม่ดีไม่ใช่
เบสคิดแค่ว่าถ้าวันนี้คุณรู้มุมนี้

ลองมารู้มุมนี้เราในในฐานะเราขึ้นมาพูดให้ฟัง

เราไม่ได้ไปบอกว่าใครผิดพลาดหรืออะไร

ทีนี้ในแง่ของการทำงานนี้
เวทีที่ไปไปหลายจังหวัดไหมในอีสาน

มีกลุ่มคนที่เป็นประชาชนด้วย
มีกลุ่มคนที่เป็นข้าราชการเป็นอะไรด้วยค่ะ
ซึ่งลักษณะการบรรยายก็จะแตกต่างกันออกไป
ตามลักษณะการใช้ภาษากับกลุ่มคนฟัง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลทุกอย่างจะเดินทางไปสู่

จงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์

การไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ
อาจจะทำให้เข้าใจเจตนาของผู้พูดผิดนะคะ

คิดว่าประโยคนั้นที่ต้องการสื่อจริงคืออะไรคะ?
เบสต้องการบอกกับคนที่นั่งฟังเบสอยู่ว่า
วันนี้ เราน่าจะหันกลับมาแล้วศึกษาเรียนรู้
แล้วหันกลับมามองภาพรวมของประเทศชาติบ้านเมือง
เบสอยากให้ทุกคนหันกลับมามองความเหน็ดเหนื่อย

เบสอยากให้ทุกคนหันกลับมามองการเดินหน้าต่อไปของประเทศไทย

ถ้าเราทุกคนหันกลับมามองสิ่งที่มีความหมายร่วมกัน
สิ่งที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ

เมื่อเราทุกคนรักประเทศชาติเหมือนกัน
แล้วเรามีในหลวงที่เรารักเหมือนกัน
ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมามองสิ่งเดียวกันแล้ว

ไม่พยายามที่จะแบ่งแยกหรือ

เบสเพียงต้องการให้ทุกคนกลับมามองในสถาบันหลักของชาติ

คือสิ่งที่ต้องการให้เข้าใจในเวทีวันนั้นที่มหาสารคาม

หรือแม้กระทั่งจังหวัดอื่นในภาคอีสาน

และนี่คือสิ่งเดียวกันที่จะไปพูดที่ภาคอื่น

แม้ว่าแต่ละภาคจะมีบริบทแตกต่างกัน
แต่นี่คือความหมายเดียวที่ต้องการสื่อหรือเปล่าคะ?
นั่นคืองานของเบสในการไปบอกให้เขาเป็นพลเมืองที่ดี
และเคารพจงรักภักดีต่อชาติศาสตร์กษัตริย์
โจทย์ของเบสในงานจ้างมีแบบนั้น
เพราะฉะนั้นทุกเวทีในงานจ้างที่โจทย์แบบนั้น

ไม่ว่าสิ่งที่เบสอธิบายจะฟังขึ้นหรือไม่

สิ่งที่ต้องการสื่อสารจริงคืออะไรแล้วก็ตาม

แต่ความรู้สึกที่สูญเสียไปแล้ว

ขอโทษด้วยจากหัวใจจริง

อยากมีส่วนในการใช้เสียงของเบส
ในการช่วยสร้างสิ่งดีๆในสังคมประเทศชาติ
วันนี้คำพูดตอนหนึ่งที่ถูกตัดออกมา

อยากขอโทษที่คำพูดของเบส
ไปทำให้ความรู้สึกของพี่น้องชาวอีสานไม่ดี

ภาคที่เบสไปเยอะที่สุดคือภาคอีสาน

ตั้งแต่เริ่มต้นฝึกพูดมาคือภาคอีสาน
เบสไม่มีทางที่จะคิดกับคนพี่น้องคนอีสานไม่ดี
เพราะว่าเบสเติบโตในสายหน้าที่การเป็นนักพูดจากภาคอีสานเลยก็ว่าได้
พระอาจารย์หรืออาจารย์ของเบสอยู่ที่อีสานทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เบสอยากบอกพี่น้องชาวอีสานที่สุดคือเบสขอโทษนะคะ
ถ้าสิ่งที่เพชรทำจากความตั้งใจในการทำงาน
มันไปกระทบความรู้สึกของท่านเบสขอโทษด้วยหัวใจ
แต่ด้วยหัวใจถึงเบสไม่ใช่คนอีสาน
แต่เบสไม่เคยคิดว่าทุกภาคต้องแตกแยกกัน

ไม่งั้นไปทำงานที่นั่นไม่ได้ไม่ไปอยู่ที่นั่นไม่ได้นานๆอย่างเงี้ยค่ะ
เบสอยากบอกว่าเบสขอโทษนะคะขอโทษด้วยใจจริง

แต่เบสไม่อยากให้สิ่งที่เบสพูดออกไป
จากความตั้งใจในการทำงานเท่านั้น
เป็นจุดชนวนให้ให้เราต้องไม่รักกันหรือว่าแตกแยกกัน
หรือเป็นจุดชนวนให้ให้เราต้องมาทะเลาะกัน
ประเด็นที่ มันเป็นความเปราะบางมากในประเทศไทย
เบสไม่โทษใครเลยเบส
เบสว่าทุกอย่างมันเป็นเพราะสิ่งที่เบสพูดลงไปในนั้น

แต่ถ้าไม่ได้ฟังทั้งหมดเชื่อเบสนะคะว่า
เบนไม่มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีเลยกับพี่น้องคนอีสาน
ขอให้สบายใจได้ว่า เบสจะเอามาปรับในการทำงานด้วย
เพื่อให้ท่านได้รู้ว่าเบสบริสุทธิ์ใจ
แล้วยังยินดีที่จะทำงานให้กับพี่น้องชาวอีสาน
และพี่น้องทุกภาคต่อไปเพราะว่าเจตนาของเบสคือ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประเทศไทย

หมดเวลาของถามตรงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สามารถย้อนชมได้ทุกช่องทางของเครือไทยรัฐนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป